รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ สนับ
Isuzu D-Max Pick Up ดีสุดๆ

มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
คุณเชื่อเรื่องของ ไหม เชื่อ เพราะว่าเขาพูดกันมาแต่โบราณโบราณเรื่องของว่านี่แรงมาก
เราจะบอกว่าแขกรับเชิญของเราเป็นวัยรุ่น เจ้าชู้ หน้าตาดี อืม
คือมันเป็นเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อนะว่าวัยรุ่นเนี่ยจะเหมือนกับมาโดนเรื่องราวที่เหนือเหนือเหตุผลเหนือธรรมชาติ
และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมพี่ เล่นเฟซบุ๊กรู้จักกัน อยู่มหาลัยเดียวกัน อืม
วันดีคืนดีมาเจอกันไม่ถึงหนึ่งคืนชีวิตแทบตาย เพราะว่าโดนผู้หญิงคนนั้นทำของใส่
เวลาคุณชนเหล้ากับใครคุณไปกินอาหารคนแปลกหน้า
คุณจะมั่นใจได้ยังไงว่า เขาเหล่านั้นไม่มีอะไรติดมาด้วย
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะจะมาเล่าประสบการณ์ให้ได้ฟัง
ไว้เป็นอุทาหรณ์ขอต้อนรับคุณจักริดสายเชื้อครับ
สวัสดีครับ คุณจักริดหรือว่าคุณปานนะครับ
เป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดีมากนะฮะเชิญ นั่งครับ อายุ เท่าไหร่ครับป่านครับ ดี มากสิครับสวัสดีครับ

ปี ใช่ครับ ไปโดนของตอนไหนเพิ่งเด็ก

ที่รู้ว่าโดนคือ

ผมไปกินเหล้ากับเพื่อนกลับมาจากกรุงเทพ

๒๕๕๙ปี

คือผู้หญิงคนนี้ ก็คุย
เฟสกันปกติ รู้จักกันทางเฟซบุ๊ก
ใช่คือเป็นเป็นรุ่นน้องที่

คือก็คุยกันปกติก็คือมีหยอกล้อบ้าง

วัยรุ่นคุยกันแล้วทีนี้วันนั้นผมไปเที่ยวกับเพื่อน

เดินมาหาเราเดินมาหาเรากับเพื่อนเรา
ขอมานั่งด้วยขอมาชนแก้ว

ใช่ใช่ขอมาชนแก้วขอเอา

เอาถั่วมาป้อนเอาเบียร์มาป้อน
ป้อนในปากเลย เคยเจอแต่ไม่ไม่ได้ระยะประชิด เป็นครั้งแรกที่ได้เจอตัวเป็น
เดินผ่านหน้าลิฟต์ เป็นระยะใกล้ชิด แต่ครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นเป็น
พอเที่ยวเที่ยวเสร็จว่าจะไปต่อพวกผมจะไปต่อกันอยู่แล้ว
ก็เลยว่าจะขอไปต่อแล้วถามน้องเขาว่าน้องจะไปต่อไหม
น้องเขาบอกว่าจะไปต่อแต่จะไปคนละโต๊ะก็เลยเออโอเคไปด้วยกัน
ไปในรถผมแล้วทีนี้ พอ พอไปเสร็จก็เหมือนคนเที่ยวผับปกติ
ขากลับ ผมเป็นคนขับแล้วทีนี้ขับมาได้ประมาณสักระยะหนึ่ง
ก็เลยไปส่งน้องที่หอแล้ว กับเพื่อนผมอีกสามคนเป็นอืม
ผมเป็นสามคนแล้วทีนี้ ส่งเสร็จ ขับออกมาได้ประมาณสามร้อยเมตรเพื่อน
เพื่อนบอกให้จอดรถก่อน เพื่อนคุณนะนะใช่อ่า
เพื่อนผมมันจะมีเซนส์อยู่นิดนึงอาจจะเยอะก็ได้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า
คุณเป็นคนขับใช่ไหม อ่าฮะ ใช่ครับ เพื่อนก็เลยบอกว่าจอดรถก่อน
ทำไมหน้ามึงอยู่เป็นหน้าผู้หญิง
ผมรู้สึกอยู่แล้วว่าผมเป็นคนมีเซนต์อ่อนอยู่แล้วว่า
มันมีผู้หญิงนั่งอยู่ในรถกับผมด้วยอยู่ในรถตอนผมขับกลับออกมาอ่า
พอพอโอเคเก็บเรื่องนี้ไว้แล้วไปคุยกับแม่ตอนเช้า
ขอโทษนะผู้หญิงที่เรารู้สึกว่าเขาตามมาเนี่ยรูปร่างเป็นยังไง
เป็นเหมือนเป็นคนผอมผมยาวแต่จะเอาปิ่นมีปิ่นปักผม
มีปิ่นปักผมด้วยมีปิ่นปักผมแล้วก็มีชุดเป็นชุดยาว
เหมือนมีอะไรลูกปัดอะไรปักเต็มเลยนะ อ่าอ่าคุณเห็นเขาจากตำแหน่งไหน
ข้างหลังหลังรถ เห็นจากตำแหน่งหลังรถ
แสดงว่าคุณต้องมองที่กระจกหลัง ใช่มันจะมีกระจกหลัง

หน้าตาเป็นยังไง ผู้หญิงตาโต อ่าผอม ตาโตหน้าหน้าออกจะสวยบ้างสวยสวย
หรือดูใจดี ตาจะดุแต่ทำหน้าเฉยตาดุตาดุมากเลย
เขามองที่ใคร มองที่คุณเขม็งเลยจ้องคือ มองมาที่ผม

ผมมองไปครั้งเดียวผมหันหันมาผมก็ไม่มองอีกแล้ว

เพราะว่าในใจเรากลัวไหมเราเรากลัวเราคิดไปเองด้วย
แล้วเด็กที่มาป้อนถั่วเธอนั้นกลับบ้านไปแล้ว
กลับหอไปแล้วครับ กลับหอไปแล้ว แยกย้าย

โทรไปเล่าให้แม่ฟังตอนกลางคืนแม่บอกว่า
เดี๋ยวแม่ไปดูดวงให้เพราะว่าแกจะมีหมอดูคนหนึ่งที่แกที่แกนับถือ
แล้วแกบอกว่าคนหมอดูคนนี้แม่น

โทรกลับมาว่าโดนของ
แกบอกว่าโดนของแต่ของยังไม่เข้าตัว
เพราะว่าเหมือนมีอะไรคุ้มกันอยู่
เขาบอกให้ไปทำบุญให้ปฏิบัติธรรมสามคืน
ที่วัดป่าโอเคผมก็เลย
วันนั้นผมไปเตรียมหาซื้อของ
เพื่อเพื่อที่จะเตรียมปฏิบัติธรรมสามคืน

บอกว่าขอปฏิบัติธรรมสามวันสามคืน

คือวัดป่าครับวัดป่าแถวบ้านนอกอะ
มันจะเป็นกุฏิ
แต่ละกุฏิอยู่ห่างกันประมาณยี่สิบเมตรสามสิบเมตร
ของแต่ละกุฏิผมก็เลยกุฏิ

คือคืนแรกมันรู้สึกแปลกแล้ว
เพราะว่าตอนนั้นทำวัดเสร็จประมาณสามทุ่ม

คนก็ผมก็นอนเล่นโทรศัพท์อะครับ

หมาหอนหมาหอนแบบวิ่งอยู่รอบกุฏิผม
หอนทั้งคืนหอนแบบประมาณหนึ่งชั่วโมง

คือวิ่งหอนอยู่รอบกุฏิ

อีกท่านหนึ่งที่อยู่ประมาณสักสี่สิบเมตร

วิ่งไปหาท่านตอนประมาณตีหนึ่งครึ่ง

นอนไม่ได้ เขาบอกว่าหมาหอนไม่ได้หอนปกติกลัว

ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามันหอนยังไงแต่คือ
คือมันยังไงคือมันหอน มันหอนเหมือนในทีวี

แต่มันจะหลายตัวทั้งเห่าทั้งหอน

ตัวนี้หอนเสร็จตัวนี้หอนต่อตัวนี้หอนเสร็จตัวนี้คือรับรับรับรับกันต่อมัน มันมัน

แต่มันอยู่บริเวณกุฏิผมหมดเลย

สลับกับเสียงตุ๊กแก่ ใช่
ใช่ครับเสียงตุ๊กแกทั้งทั้งที่
ก่อนก่อนนอนผมเป็นคนกลัวตุ๊กแกอยู่แล้ว
ผมเดินรอบกุฏิอยู่แล้วว่ามันไม่มี ไม่มีแน่นอน

ผมไปหาครูบา บอกว่า อะครูบาว่ายังไง
ผมนอนไม่ได้ขอกลับไปนอนบ้านแล้วตอน

เพราะว่ากลัวมากตอนนั้นคือกลัวมาก
คือเราเป็นคนที่

แล้วทีนี้มันก็เลยเพิ่มความกลัวให้ตัวเองแกว่า

ถ้าเลือกที่จะปฏิบัติธรรมแล้วต้องอยู่วัด

งั้นก็ไปนอนในกุฏิของครูบา

ส่วนอีกสองวันต่อมาปกติ
พอมันเริ่มผิดปกติวันที่

ของวัดฉันเนอะ ใช่ใช่ ก็คือสามคืนเรียบร้อยไปแล้ว

สองสามทุ่มสามทุ่มเริ่มมีอาการ

แปลกเหมือนมีอะไรมาจิ้มท้อง

เหมือนมาจิ้ม บริเวณท้อง บริเวณไหนฮะ

ใช่ครับบริเวณนี้หมดเลยทั้งหมดเลย

ไม่ครับคือตอนนั้นคือกินข้าวปกติ

พอเจ็บท้องมาก

มาห้อยดู แล้วทีนี้ก็เลยให้ให้แฟนเอาพามาห้อย แต่มือมือผมเนี่ยมันหงิกอย่างเงี้ย มันหงิกเลยนะมัน
ไม่เอาไม่ไม่ใส่ไม่ยอมใส่แล้วมันเหมือนมีอะไรแทรกเข้ามาในร่างกายผมบอกว่า มันจะร้องไห้ตลอดเวลา จะร้องจะร้องทั้งผมเจ็บด้วยเจ็บ ด้วยคือถามว่าอยากร้องไหมมันไม่ได้อยากร้องแต่คืออยู่ๆมันจะร้องมันจะบังคับให้เราร้อง มันเจ็บ มัน ทรมานมากแล้วทีนี้คือผมก็เลยพูดแทรกขึ้นมาว่าไปตาเออคือมันเจ็บขนาดทรมาน มากมห้องตรงข้ามมาช่วย เพราะว่าห้องตรงข้ามจะมีผู้ชายสองคนเขาก็จับมือล็อกให้ใส่พระ
จะตายเหมือนคนที่เอาโดนเอามีดเอาอะไรมาจิ้มท้องอยู่ตลอดเวลา ใช่ครับแม่แม่โทรไปเช็คกับหมอดูว่า เห็นแม่โทรไปเช็คกับหมอดู

คือเขาบอกว่าของเข้าตัวแล้ว

เพราะว่าเราไปทำบุญให้มันมากเกินไป

คือน้องมาจากหอพักที่มหาสารคาม
ใช่ครับ นั่งรถมาที่ร้อยเอ็ด

คือแฟนจะเป็นคนขับรถ

ผู้ชายสองคนประกบข้างล็อกแขนไว้
คือคุณดิ้น คือแรงเยอะมาก ดิ้น
มันเจ็บมันเจ็บท้องมันทรมาน
แบบเหมือนมีอะไรจิ้มท้องเราอยู่ตลอดเวลา จากมหาสารคามมาร้อยเอ็ดกี่ชั่วโมงฮะ หนึ่งชั่วโมง ขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ของเริ่มเข้าตัวประมาณสี่ทุ่ม ถึง

คือกินยากินยาไปแล้วรอให้มันหายมันไม่หาย

คือมันยิ่งทวีความรุนแรงไป

เพราะมีลางบอกเหตุขณะที่เดินทางมาจากชนบุรี
แม่ไปทำงานอยู่ที่ชนบุรีใช่ไหม รู้ว่าลูก ใช่ครับ
โดนของปุ๊บแม่ตีรถจากชนบุรีมาที่ร้อยเอ็ด
คือวันนั้นตอนเช้าแม่ไปใส่บาท

อยู่ดีมือแกก็โดนเหมือนเหมือนคนปัด

เหมือน มีใคร ตัด ตัดออก
แกก็เลยบอกว่าตอนนั้นคืออยู่พระก็เดินไปเลย
ไม่รู้ว่าเหมือนพระจะโกรธหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน

พอรุ่งเช้าหลวงพ่อมาดูอาการให้

ท่านว่าตอนแรกท่านให้นั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันตก

จะสวดคาถาอะไรของท่านไม่รู้

แล้วตอนแกเคาะมันเหมือนมีค้อนปอนนะครับ

ใช่ครับมันเหมือนว่ามีอะไรทุบไปแรงอย่างนี้

แล้วมันจะมีอยู่ในคลิปหนึ่งที่ที่น้องผมถ่ายไว้

อ้วกออกมา อ้วกออกมาจะเป็นน้ำมันกับเส้นผม

ออกมาเลย ออกมาเลยครับออกมาเลย
แล้วคือตอนนั้นคือท่านก็ให้เราไปนอนในบ้าน

ถ้าคุณมาเจออาจารย์คนที่ทำพิธีให้คุณเนี่ย
ช้าเกินกว่านี้สองวัน ใช่แกบอกว่าตาย
ความรู้สึกคุณตอนนี้เหมือนกับยังขวัญเสียอยู่ ใช่ครับ
มันหลอกหลอนคุณตลอดเหตุการณ์นี้ยังยังยังติดอยู่ในใจคุณตลอด
ใช่ใช่ใช่ เชื่อหรือไม่เชื่อ ผมเชื่อ
คุณเคยโดนหรือไม่ เคย